ของการท่องเที่ยวกันหน่อยนะคะช่วงวันหยุดยาววันที่ ห้าถึงเก้า พฤษภาคม
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยว่า
เงินสะพัดถึงประมาณกว่า เจ็ดพันหกร้อย ล้านบาท
แล้วก็มีคนไทยท่องเที่ยวอยู่กว่าสองล้านคนนะคะ
อย่างไรก็ตามทางผู้ประกอบการท่องเที่ยวบอกว่า
คนไทยใช้จ่ายในการท่องเที่ยวลดลง
เพราะว่ามันใกล้ช่วงเปิดเทอมแล้วค่ะ
นายยุทธชัยสุนทรรัตนาเวชนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศ
ระบุว่าช่วงวันหยุดยาว ห้าถึงเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
คนไทยส่วนใหญ่จะเดินทางท่องเที่ยวในระยะไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร
มีการใช้จ่ายการท่องเที่ยวที่น้อยลงกว่าปกติ
ที่มีการใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทต่อคนต่อทริป
เนื่องจากเหตุผลก็คือใกล้ช่วงเปิดเทอมแล้ว
ผู้ปกครองส่วนใหญ่ก็กันเงินส่วนหนึ่งไว้ใช้จ่าย
ประกอบกับมีวันหยุดใกล้กันเกินไปค่ะ
จากนี้เรื่องของพฤติกรรมการท่องเที่ยวคนไทยก็เปลี่ยนไป
หันมาเที่ยวด้วยตัวเองแทนการซื้อแพ็คเกจทัวร์หน้าร้าน

และราคาก็ถูกกว่าการซื้อผ่านบริษัททัวร์
เครือวันวงรักมิตรประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทนครชัยแอร์จำกัดบอกว่า
ผู้ที่มาเช่าเหมารถทัวร์บริษัทในช่วงหยุดยาวที่ผ่านมา
รวมตัวกันมาเช่ารถไม่ใช่บริษัททัวร์
เช่นเดียวกับนายวสุเชษโสพลเสถียรนายกสมาคมผู้ประกอบการรถขนส่งทั่วไทย
ผู้ให้บริการรถทัวร์ท่องเที่ยวเช่าเหมาบอกว่าไม่มียอดจองจากกรุ๊ปทัวร์นักท่องเที่ยวไทยเลยค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นกรุ๊ปทัวร์จากนักท่องเที่ยวต่างชาติ โดยเฉพาะชาวจีนมากที่สุด
ขณะที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทททประเมินว่า
ภูมิภาคที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวสูงสุดในวันหยุดยาวที่ผ่านมาคือภาคกลาง
จำนวนกว่า แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน คน รายได้จากการท่องเที่ยวอยู่ที่กว่า สองพันเก้าร้อย ล้านบาท
ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สี่แสนสองพัน คน รายได้อยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท
ภาคตะวันออก สามแสนห้าหมื่นสองพัน คน รายได้กว่า พันห้าร้อย ล้านบาท
รวมแล้วก็มีคนไทยเดินทางท่องเที่ยวทั้งสิ้นประมาณ สองจุดหนึ่งหก ล้านคน
มีเม็ดเงินสะพัดทั้งหมด เจ็ดพันหกร้อยหกสิบสาม ล้านบาทค่ะ